เดี๋ยวนี้โลกออนไลน์จะซื้อของก็ซื้อง่ายนะครับ

แต่ว่าอย่าทิ้งโทรศัพท์ไว้กับเด็กเชียว

เด็กพี่น้องป๑กับป๒
เอาโทรศัพท์ของคุณแม่ไปเล่นครับคุณผู้ชมฮะ

สั่งเยอะรวมๆกันเป็นแสนนะฮะคุณผู้ชมฮะ นี่เป็น ก๊อฟโอ้ยเลย นี่เป็น โอ้ย
ภาพถ่ายจากหน้าจอโทรศัพท์นะครับเป็นการยกเลิกการสั่งซื้อสินค้าจาก
ขายสินค้าออนไลน์ชื่อดัง รายการแรกนะเป็นการยกเลิกการสั่งซื้อ
จักรยานไฟฟ้าสองคันนะฮะคันละ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
รวมราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บาทครับ ส่วนรายการที่สองครับ
คุณผู้ชมครับเป็นของเล่นตู้กดน้ำเนี่ยฮะแบบนี้ครับราคาหนึ่งร้อยบาท
และรายการที่เป็นนาฬิกาดิจิทัลนะครับราคา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
รวมเฉพาะสามรายการนี้เกิน สองหมื่นห้าพัน ไปแล้วครับ
คุณผู้ชมฮะและนอกจากนี้นะครับยังมีการเอ่อ
ยกเลิกการสั่งซื้อสินค้าอีกเยอะเลยส่วนใหญ่เป็นกล้องถ่ายรูปนาฬิกาดิจิทัล
แล้วก็แท็บเล็ตยี่ห้อต่างนะครับรวมแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ
เกินหลักแสนนะครับถ้าต้องจ่ายจริง ผู้หญิงคนโพสต์เขียนเล่าแบบนี้บอกว่า
อุทาหรณ์อย่าปล่อยให้เด็กเล่นโทรศัพท์ลำพังโดยไม่กำกับดูแล
เด็กสนุกกดสั่งของในช้อปปี้เป็นแสนจ้า ป้าข้างบ้านวิ่งแตกตื่นมาหาเรา
บอกว่ามีคนโทรมาว่าป้าแกสั่งซื้อของเต็มไปหมด
เราเลยเข้าไปเช็คให้คุณพระ แพงๆทั้งนั้นเลยลูกเอ้ยอย่าหาทำ
นะฮะทีมข่าวไปขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่ผู้หญิงคนโพสต์นะครับ
ก็เล่าบอกว่า แม้สินค้าส่วนใหญ่มันจะยกเลิกได้
แต่ก็ยังมีสินค้าอีกหลายชิ้นที่ทางร้านจัดส่งมาแล้วนะฮะ
คุณผู้ชมครับแม่ของเด็กก็ต้องจ่ายเงินไปตามระเบียบนะครับ
ส่วนคำถามที่ว่าทำไมเด็กสั่งซื้อสินค้าได้
โดยไม่ต้องใส่รหัสอะไรเลยเหรอเพราะเด็กใช้วิธีสั่งซื้อ
ให้แบบเก็บเงินปลายทางครับ นะฮะ ตาม ตามที่อยู่ที่ได้ลงทะเบียนไว้ เออนะฮะ แหมแล้วเป็นของที่คือ คือเด็กเห็นแล้วอยากได้อะ จัก่ รยานอย่างนี้แท็บเล็ต อื ม เออ ค่ะ ใช
ของเล่นนะ กดรัวเลยนี่ต้องดูข่าวนี้เลยนะ
ปุ้ยชอบให้ลูกไปเล่นมือถือ เอา ระวังบินมายัง ยัง